ความคืบหน้าเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของเหตุเรือล่มที่เกิดขึ้นที่หน้าวัดสนามชัย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ลงพื้นที่ไปนะคะแล้วก็บอกว่าจากการสูญเสียในครั้งนี้
ก็ทำให้หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องน่าจะต้องเข้มงวดในเรื่องของกฎหมายต่างให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ขณะเดียวกันตัวเลขผู้เสียชีวิตล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด คน
ทางด้านของทีมกู้ภัยบอกว่าจะเตรียมค้นหาต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ติดตามรายละเอียดล่าสุดได้จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เชิญค่ะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ
ลงพื้นที่บริเวณวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เพื่อติดตามความคืบหน้าในการค้นหาผู้สูญหายที่ยังเหลืออยู่นะครับ
กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นมีการเข้มงวดกวดขัน
แล้วก็เพิ่มกฎระเบียบให้มากขึ้นเกี่ยวกับการเดินเรือนะครับ
เพื่อไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมซ้ำสอง ส่วนเจ้าหน้าที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนั้นก็ได้มีการค้นหาผู้สูญหายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และตัวเลขล่าสุดของผู้เสียชีวิตนั้นมี ยี่สิบเอ็ด คนแล้วครับ
หม่อมหลวงปนัดดาดิสกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เดินทางมาเยี่ยมและให้ขวัญกำลังใจผู้ป่วยจากเหตุเรือล่มที่วัดสนามชัย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและได้ลงพื้นที่ที่เกิดเหตุบริเวณหน้าวัดสนามชัย
นามตัวแทนรัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้ฝากแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่
เป็น กรณีศึกษาก่อน เรือสามารถรับได้ห้าสิบคน แต่จากที่เจ้าหน้าที่ได้รายงานในที่ประชุมมีเกินกว่า

ล่าสุดพบแล้ว ยี่สิบเอ็ด คน บาดเจ็บ สี่สิบสาม คน และศูนย์หาย แปด คน
ในจำนวนนี้เป็นเด็กอายุ สองถึงสี่ ปีจำนวน สี่ คน
โดยวันนี้พบศพทั้งหมดหกคน
คือเด็กชายนวพัฒน์กระจ่างแสงอายุแปดปี
เด็กหญิงนัสรีนบุญรักนะครับอายุสิบสามปี
นางมัสรีรักพงศ์อายุสี่สิบแปดปี
นางรัฐดาวันขันทรรักษ์อายุหกสิบสี่ปี
เด็กหญิงวนิชาแตงทองอายุสิบสองปี
และรายล่าสุดคือนางจรูนหวังจำปีอายุหกสิบสามปี
ส่วนนายทรงพลสุขสมบูรณ์กู้ภัยสองสองสองสองบอกว่า
การค้นหาค่อนข้างลำบากนะครับ
เนื่องจากน้ำไหลแรงประกอบกับระดับน้ำเพิ่มขึ้น
อีกทั้งศพที่พบส่วนใหญ่ลอยไปติดใต้ท้องเรือ
แต่ทั้งหมดก็ไม่เกินความสามารถของเจ้าหน้าที่

อาจจะลอยขึ้นมาเหนือน้ำในคืนนี้ครับ
ด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ได้มีการประชุมวางแผนร่วมกันกับกู้ภัยที่มาจากจังหวัดระยอง
สระบุรีพัทยานครปฐมกาญจนบุรีและนนทบุรีกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคน
เพื่อวางแนวทางการค้นหาอย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โดยระดมเรือกว่า สามสิบ ลำ เจ็ตสกีอีก สี่ ลำเป็นพาเป็นพาหนะนะครับในการลาดตระเวนตลอดทั้งคืน
ส่วนความคืบหน้าของคดีนั้นพันธุ์ตำรวจเอกสุรพงศ์ธรรมพิทักษ์
ผู้กำกับการตำรวจภูทรพระนครศรีอยุธยาเปิดเผยว่า
การดำเนินคดีอยู่ระหว่างการประชุมกับเจ้าหน้าที่และพนักงานสอบสวน

เบื้องต้นได้ควบคุมตัวนายสุนทรพันธ์เสือทองเจ้าของเรือสมบัติมงคลชัย
และนายวิรัติชัยสิริกุลผู้ควบคุมเรือ
พร้อมแจ้งข้อหาขับเรือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
และประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
นอกจากนี้ยังได้เตรียมพิจารณาแจ้งข้อหาเพิ่ม
เกี่ยวกับพรบการเดินเรือและพรบเจ้าท่า
ส่วนรายละเอียดในการสอบปากคำไม่ขอเปิดเผย
และในวันพรุ่งนี้จะควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
ฝากขังที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พร้อมคัดค้านการประกันตัว
สำหรับการค้นหาผู้สูญหายในค่ำคืนนี้

โดยแบ่งเจ้าหน้าที่ออกค้นหาตามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ซึ่งรัศมีในการค้นหาจะมีประมาณยี่สิบกิโลเมตร

สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ